เริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนดีกว่านะคะเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ปีที่รอคอยนั่นเองแฟนละครณเดชน์แล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ย
จับคู่คืนจอกันอีกครั้งเชื่อว่าคุณสองคนก็ต้องรอติดตามเหมือนกัน
สำหรับละครเรื่องนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีมากเลย
เพราะว่าแฟนละครบอกว่าอยากจะให้คู่นี้กลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้ง
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อนชมผลงานละครเรื่องแรงปรารถนา

นี่ตอนนั้นเนี่ยณเดชน์คุกิมิยะรับบทเป็นพระเอกคู่กับนางเอกคนสวย
แกะกล่องกันมาทั้งคู่น้องคิมเบอร์รี่เป็นครั้งแรกเลย
ฝีมือการกำกับของป้าแจ๋วยุทธนานะคะออกอากาศทางพระรามสี่เขา
ช่วงต้นปี สองห้าห้าห้าห้าหก นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
สมัยเราอ้อ อ้อกันทั้งคู่เลย
ล่าสุดคุณดูโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่ภาพของณเดชน์แล้วก็น้องคิมเบอร์รี่เนาะ
ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันกับผู้จัดละครคนสวยพี่อ้อมพิยดา
แล้วก็บอกเอาไว้ด้วยว่าไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเดาแล้วนะจ๊ะ
ผู้จัดคนเก่งพร้อมลุยละครเรื่องใหม่ค่ะ
หลังจากโพสต์นี้นะคุณทั้งณเดชน์รวมไปถึงแม่แก้ว
แชร์เลยแชร์ด่วนเลยค่ะ
แฟนคลับเห็นปุ๊บรีบเข้ามาตอบคอมเมนต์กันรัวเลย
บอกว่าสิบปีที่รอคอย

ดีใจมากที่คู่นี้ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ
แต่พอเข้าคู่เล่นละครกันเฮ้ยมันคลิก
ต้องรอติดตามเหมือนปานบอกเลยเอาล่ะทีนี้บันเทิงไทยรัฐนำโดยพี่แจ๊กกะรีนของเราหน้าม้าผม
คนสวยคนดีคนเดิมสอบถามไปยังพี่อ้อมพิยดาเปิดใจกับเรา
บอกว่าโปรเจกต์นี้นะเขาได้มีการพูดคุยติดต่อทั้งณเดชน์
แล้วก็คิมเบอร์รี่มาพักใหญ่แล้วเพิ่งสรุปกันลงตัวคุณ
แล้วก็แจ้งข่าวให้แฟนแฟนนี้นะได้ทราบกันส่วนตัวเนี่ยดีใจมาก
ที่ได้ทำงานกับคู่พระนางระดับตำนานแบบนี้หลายตำนานแล้วนะ
นานแล้วแล้วก็ตั้งใจเต็มที่เชื่อว่าจะออกมาดีที่สุดนะคะ
ส่วนชื่อเรื่องอย่างไม่เป็นทางการนะเขาใช้ชื่อว่าหมอระบาด
อะไรระบาด ไม่รู้อะไรระบาดแต่เขาบอกว่าหมอระบาดนะคะ
เป็นเล่าเรื่องราวแหมเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้
เรื่องของโรคระบาดเป็นแนวสืบสวนสอบสวนคุณผู้ชม
ก็คาดว่าจะเปิดกล้องเร็วนี้นะคะ
ปีนี้มีผลงานปังให้เราได้ติดตามกันแน่นอนอีกหนึ่ง